เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่

เคยไหมคุณผู้ชมเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม
เวลาปิ้งทอดย่างอะไรต่าง
ควันมันขมงโฉงเฉงโอ้โห มัน ลำบากหน้ามันเหม็นควัน

ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณผู้ชมใช้เตาแบบนี้

นี่เตานะไม่ใช่ชักโคก
ใจเย็น อธิบายมาซิยังไง รูปแบบแบบนี้คือเตาแบบว่าเป็นเตาไร้ควัน

เป็นเตาต้นแบบเศรษฐกิจไร้ควันครับที่ทำจากปูนเตาหยาบ
ทนแดดทนฝนทนกว่าเตาที่ทำด้วยอิดอีกเขาว่าแบบนี้
และยังสามารถมีทำเป็นปล่องควันได้ด้วยในการต่อท่อให้สูงขึ้น
ครัวเนี่ยก็จะไม่มีผงควันติดผนังเหมือนเตาทั่วไปแล้วครับ
นวัตกรรมใหม่นะครับถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก
ประดิษฐ์คิดค้นโดยนายบุญรอดใจกว้าง
เป็นชาวบ้านบ้านอิงโค้งอำเภอภูก้ามยาวจังหวัดพยาว ว้าว
เป็นเตาที่ผลิตเพื่อใช้ทดแทนพลังงานและลดการใช้พลังงาน
จากการใช้เตาแก๊สได้เยอะมากอันนี้คอนเฟิร์มเลยนะครับ
ก็เตานี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งถ่านแล้วก็ฟืน
เรียกได้ว่าเป็นเตาเอาถ่าน
ถ่านนี้ก็ใส่สักสี่ก้อนแล้วกันจะบ้าแล้วมันถ่านดิ
ถ่านที่เขาเป็นถ่านไม้ถ่านดำเออไม่ใช่ถ่านไฟฉายปะโถ
อ้าวเตานี้นะครับบอกเลยว่าสามารถนำวัสดุ
จากการเกษตรเช่นแกรบสางข้าวโพดกิ่งไม้ใบย่า
มาทำเป็นเชื้อเพลิงได้อีกด้วยนะ
คือมันสามารถใช้พลังงานที่เป็นธรรมชาติได้หมดเลย
ไม่ต้องไปใช้เตาแก๊สแล้วเพราะว่าเตานี้ใช้ได้ดีแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย
มันสามารถให้ความร้อนเนี่ยเท่ากันเลยนะกับเตาแก๊ส
เพราะว่ารูปแบบของเตาเนี่ยมันทำออกมาแล้วสามารถเก็บความร้อนได้ดี
แล้วแบบนี้ก็ได้ปิ้งย่างอย่างที่ผมบอกอบไก่อบเนื้อ หมดเลยครับแล้วก็ควันนั้นมันก็จะไม่สร้างความรำคาญให้ อบไก่ หมูอบอะไรได้หมด
กับพ่อครัวแม่ครัวที่สามารถทำอาหารกันอยู่นั่นเอง สนใจแล้วใช่ไหมล่ะ
เริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาท แต่ถ้าเป็นเตาปูนเปลือยนะครับราคา ห้าร้อย บาท เตาลูกหนึ่งเนี่ยก็จะมีน้ำหนักสัก ยี่สิบ กิโลกรัม บอกเลยนะครับ ค่ะ ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยคนสนใจเยอะมาก
สร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีกับคนที่เขาอยู่ในจังหวัดนี่นะครับ
นี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคุณบุญรอดใจกว้างเนี่ยที่อยู่ที่จังหวัดพยาว

ไม่ต้องมาทำงงทำงานในเมืองหลวงในกรุงเทพอยู่บ้าน
ก็มีรายได้ดีเพราะว่ามีของดีของเด็ดอยู่ในจังหวัดของตัวเอง
ถือว่าเป็นของฝากของอะไรได้ด้วย
มันเหมือนแบบเตาอ้างโล่สมัยโบราณ
แต่นั่นคือกว่าจะทำงานกว่าจะทำความร้อน

นี่เห็นไหมรูปแบบการทำ
แล้วก็ช่องต่างมันก็มีประโยชน์
ในเรื่องของการทำให้ไฟนั้นมันควันมันน้อยลง

ควบคุมอุณหภูมิความร้อนได้ดีในการทำอาหารเนี่ย
ไฟมันก็จะแบบว่าไม่แบบขึ้นขึ้นลงเท่าไหร่
แต่ว่าจริงที่สำคัญเลยมันช่วยเรื่องของควันไง
บางทีเวลาเรานั่งทานอะไรแบบนี้แล้วเราปิ้งคนปิ้งไก่
น้องใบตองเวลาไปกินหมูกระทะนี่ต้องเอานี่

คุณผู้ชมลองนึกดูคนอะไรกินหมูกระทะ
แล้วก็ใส่หมวกคุมที่แบบว่าไอ้อาบน้ำ